คะเหตุการณ์นี้ให้ดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะคะ

คุณผู้ชมลองชั่งน้ำหนักดูว่าจะให้น้ำหนักไปที่ข้อมูลของฝั่งไหน
คลิปต้นเรื่องก็คือมีผู้หญิงท้องสามเดือนนะคะท้องอ่อน
ไปบ้านอดีตสามีบอกว่าอยากจะไปรับลูกที่เป็นลูกติดกับอดีตสามีมาเล่นด้วย

แต่ไปทะเลาะกับครอบครัวของอดีตสามีโดยเฉพาะคุณยาย
คุณยายของอดีตสามีถึงขั้นผลักเธอล้มไปเลยทั้งที่เธอท้องอยู่
ค่ะ กุญแจ
ไม่มี ไม่มี ไม่มีได้ไง
ไปดูดิ กูใส่ไว้เมื่อกี้กับมือ ไม่ จะเอาลูกไปเล่นด้วย สรุปจะกีดกันใช่ไหม
ไปเลยมึงไป ไป ไป เอาลูกมา เอา ไป
ปล่อยไง กูบอกให้ปล่อยไง กูบอกให้มึงขึ้น กูบอกให้ไปก่อน มึง
ทำนิสัยอย่างนี้มึง แล้วมึง กูบอกให้ไป ปล่อยปล่อย ปล่อยมัน
มึงพูดจากกับกูอย่างนี้เหรอ ไปก่อน มึงก็ปล่อยมือดิ
ออกไปให้พ้นกันเลย มึงไปเลยนะ กูแจ้งตำรวจแน่
นี่แหละค่ะ คือคลิป เหตุการณ์ต้นเรื่องเหตุการณ์กุญแจรถไง

คือผู้หญิงท้องสามเดือน
ไปบ้านอดีตสามีจะไป ขอรับ ลูก ที่เป็นลูกสาวอายุสามขวบจะเอาลูกไปเล่นด้วย
พาไปเล่นด้วยแต่ถูกคุณยายของอดีตสามี
ผลักล้มและถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ
หลังเกิดเรื่องแฟนคนปัจจุบันของเธอ
ก็พาเธอไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
มันมีหลักฐานชัดเจนว่าเธอถูกทำร้าย
แต่ยังโชคดีนะคะเด็กในท้องปลอดภัยดี
เธอก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปเจอกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
นางสาวจารุวัลหรือคุณเมย์อายุ
เธอก็มีร่องรอยขีดขวนจริงนี่มีบาดแผลตามตัวแบบนี้
รอยถลอกถี่แขนถี่ข้อศอกนะคะ
เธอบอกว่าเธอท้องกับแฟนนุ่มคนปัจจุบันเนี่ยสิบสี่สัปดาห์
หรือว่าประมาณสามเดือนกว่าตอนนี้เด็กในท้องปลอดภัยดี
บอกว่าก่อนหน้านี้เธอคบกับนายประยง
หรือในเต้อายุยี่สิบเก้าตั้งแต่ปีสองพัน
แต่เพิ่งจดทะเบียนหย่าร้างกันไปหนึ่งสิงหาคมสองพัน
คือวันที่เธอไปบ้านอดีตสามีเนี่ย
เธอจะไปเอารถจักรยานยนต์ที่อยู่ที่บ้านของอดีตสามี
และอยากจะเจอหน้าลูกสาวสามขวบ
อยากจะขอพาลูกไปเล่นด้วย
แต่ครอบครัวของอดีตสามีกีดกันค่ะ

เพิ่งมารู้ว่าลูกสาวของเธอที่อยู่กับอดีตสามี เนี่ย จะเอา ลูกไปเล่น ด้วย
บาดเจ็บด้วยนะถูกน้ำมันลวก

อดีตสามีก็โอ้โหไม่ยอมให้เจอ
จะขอรถจักรยานยนต์ถามหากุญแจรถจักรยานยนต์ก็ไม่ยอมให้

เธอก็เลยทะเลาะกับคุณยายของอดีตสามี
กลายเป็นว่าคุณยายของอดีตสามีมาด่าเธอ
บอกโอ้โหมาด่าเธอทำไมมันเรื่องเก่าแล้วนะ
เธอก็ยอมรับว่าเธอผิด
ตอนที่คบกับนายประยงอะเธอแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นครับ
แต่ไม่ได้แบบเป็นเชิงชู้สาวอะไรมันเป็นเรื่องเก่าแล้ว
เธอผิดไปแล้วเธอก็เข้าใจแล้วหย่าไปแล้วไง
คุณยายจะมาพูดเรื่องเก่าทำไม
กลายเป็นเนี่ยค่ะถูกผลักถูกทำร้ายร่างกาย
ล้มเลยนะเธอถูกผลักถูกไล่ออกจากบ้านอดีตสามีเลยอะค่ะ
ตอนแรกที่หนูเข้าไปก็คือไปเอารถมอไซค์แล้วก็เดินเข้าไป
แล้วก็ถามกุญแจรถก่อนแล้วก็ถามถึงลูก
หนูก็ถามว่าไปไหนแล้วเขาก็เลยบอกว่าทำไมอะ
หนูก็เลยว่าจะเอาลูกไปเล่นด้วยเขาก็บอกว่าไม่
แล้วหนูก็เลยบอกว่าจะกีดกันใช่ไหม
แล้วเขาก็บอกเขาก็แบบว่าไม่ตอบอะไรเขาก็เดินไปเลยค่ะ
พอคลิปที่สองมาก็จะเป็นคลิปยายที่เดินเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ก็คือก่อนหน้านั้นก็คือมีปากมีเสียงกัน
ใช่ค่ะมีปากมีเสียงกันจริงแต่หนูไม่ได้พูดแบบว่า
ที่เขาบอกว่าหนูด่าเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีคำหยาบจริงค่ะแต่ขึ้นแค่มึงกู
คนที่ผลักหนูล้มจะเป็นพี่เต้ค่ะจะเป็นอดีตสามีค่ะ
สาเหตุที่เลิกกันหลักเลยก็คือ
มันไปกันไม่ได้พี่มันอะไรหลายอย่างที่ไม่คุยกัน
แล้วอย่างที่สองก็คือใช่ค่ะหนูไปคุยกับคนอื่น

แต่ไม่มีเชิงสัมพันธ์ที่ชู้สาวแน่นอนค่ะ
นี่คือข้อมูลจากทางฝั่งของคุณเมย์สาวท้องสามเดือนนะคะ
มาฟังข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณยายของอดีตสามีนี่
ทีมข่าวไปที่บ้านของอดีตสามีนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเซา
ไปเจอคุณยายค่ะนางปรีดาอายุหกสิบแปดแล้วค่ะ
เป็นยายของอดีตสามีของคุณเมย์นะคะ
คุณยายบอกว่าฟังความฝั่งยายด้วยนะ ตลอดเวลาที่เมย์มาอยู่ที่บ้านในฐานะหลานสะพ้าย
โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ ไม่ช่วยงานบ้านอะไรเลย
แล้ววันเกิดเหตุที่มีคลิปมีอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวอะ
เมย์เนี่ย มาบอกว่าจะขอพาลูกไปเล่นใช่ไหม
จริงแล้วไม่ได้เกี่ยวกับเด็กไม่ได้เกี่ยวกับลูก
เมย์แค่อยากได้รถจักรยานยนต์คืนไปแค่นั้นเองแล้วมาอ้างเรื่องลูก
แล้วเมย์เนี่ยเดินมาถึงหน้าบ้าน ด่ายายเลย
ตะโกนด่ายายแบบหยาบคล้ายตะโกนด่าก่อนเลยนะ
ยายยังไม่ทันอะไรเลยนะ ยายได้ยินเสียงเมด่า
ยายเลยออกไปดูที่หน้าบ้านเลยกลายเป็นทะเลาะกัน
ยายบอกว่าเมหยุมหัวยาย

มันเลยกลายเป็นบานปลายทะเลาะกัน
สุดท้ายหลานชายเข้ามาห้าม
เขาก็ด่าฉันเขาบอกว่าหัวแก่หัวดำ
ยุแห่ดีนักเขาด่า
ใครมั่งใครยังไม่โมโหแล้วคุณคิดดูดิ
มันเข้าไปในกอกระถิ่นเนี่ยกอต้นกระถิ่นนั่นน่ะผลักเข้าไป
เขาก็โมโหพอเห็นปากใครเขาไปเขาไม่ไปเขา
เขาคว้าหัวฉันอย่างนี้เลยเขาจับหัวฉันก่อน
เขาจับหัวฉันอย่างนี้เลยเนี่ยน้ำหูฉันยังหายไปข้างเลย
เขามีมือเปล่านี่เขามีโทรศัพท์เขาถ่ายคลิปของเขา
ถ่ายถ่ายไปฉันไม่ว่าฉันก็ฉันก็เลยฟ้าหัวเขามั่งกัน
เมียเขาถอยหลังจากต้นกระถิ่นเขาหนีฉันอะจากต้นกระถิ่นอะ
เขาหนีแล้วเขาก็เลยลื่นหงายท้องล้มเฉยไม่ได้ผลักเขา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
ยายยืนยันนะคะว่ายายไม่ได้ทำอะไรรุนแรงกับเมย์เลยนะคะ
ที่เมย์บอกเมย์ล้มอะค่ะบอกยายผลักล้มใช่ไหมพี่อุ๋ย
คุณยายบอกว่าไม่จริงเมย์เดินถอยหลังก็คือมันมีจังหวะชุลมุนใช่ไหมคะ
เมย์ถอยหลังถอยหลังแล้วสะดุดล้มเอง
และยายไม่รู้ว่าเมย์ท้องสามเดือน ถ้ายายรู้ก็จะไม่อะไรกับเขาหรอก
ก็เมย์เลิกกับหลานชายยายไปหลายเดือนแล้วอะ
ยายเขาไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรของเมย์แล้วอะ
แต่มาบ้านแล้วมาด่ายายก่อนเลยมาหยุมหัวยายก่อนเลย
เรื่องราวมันก็เลยเป็นแบบนี้
นี่แหละค่ะข้อมูลจากสองฝั่งมันก็เลยยังไม่ตรงกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ยายบอกเอ้าก็เมย์เขามีมือถือไงยายไม่มีไงยายเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ย

มันก็ไม่เห็นชัดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครับ